ต่อนี่ก็เป็นข่าวเมาส์มอย โอ้โหเขาก็เมาส์กันไปเขาบอกว่ามีนักร้องที่แบบว่าแอปเกย์ไปหลอกคบกับนางเอกคน นางเอกนอนมาจากเจ๊มอยร้อยแปด
ขออ้างอิงนะคะเขาบอกว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากทั้งคู่ไปปิ๊ง

คือแบบว่าเหมือนมีใจให้ด้วยแต่ว่ากลัวแฟนคลับรับไม่ได้ก็แอบคุย
วีดีโอคอลตลอดคือเขาบอกว่านักร้องเกย์คนนี้อยู่
ก็เลยแอปคบกับพระเอกขี้เก๊กคนหนึ่ง อ่าหลายคนเมื่อ

งานอีเวนต์นะคะ ซึ่งน้องนิชากับคุณแม่เนี่ยเขาก็อ่านข่าวอยู่เหมือนกัน ซึ่ง top

ชาหลายคนอาจจะนิชาหรือเปล่านางผอมลงอ๋อนะคะ แล้วก็เลยต้องไปถามน้องนิชาว่า ใช่คุณผู้ชม
ตกลงมันจริงหรือเปล่าน้องนิชานี่งงมากเลย
ไปฟังนิชาเปิดใจเรื่องนี้เลยค่ะ

เห็นผ่านค่ะคือคุณแม่เป็นคนเปิดดูเจอข่าวนี้
แล้วก็เล่าให้เราฟังแต่เราก็
คุณแม่ก็มีกังวลแหละเพราะว่าคนเดาว่าเป็นเราเยอะ
เราก็ตอบทุกคนได้ว่ามันไม่ใช่เราอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ส่วนตัวเรามีเรด้าสแกนอะไรพวกนี้อยู่แล้วไหมคะนิชา

แบบใครเป็นเกย์ใครอะไรยังไง ไม่มีค่ะ

เคยเล่นละครด้วยกันแล้วก็เจอกันเวลาแบบโปรโมทละครบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่า ไม่ใช่ค่ะเป็นไปไม่ได้
เรื่องไม่จบเขาก็บอกว่านออันนั้นอาจจะเป็นน้ำทิพย์หรือเปล่า
บีน้ำทิพย์วันนี้ออกงานเดี๋ยวว่ากันอีกที

ภาพที่นิชาเนี่ยผูกเชือกรองเท้าให้โตโน่

เหมือนเปิดตัวแล้วหรือเปล่าอะไรขนาดนั้น

มันดูแลเอาใจใส่นี่แม่แม่นิชานั่งข้างหลังด้วยนะ

ไปฟังกันเลยดีกว่าว่ามันดูแลกันขนาดนี้
ใช้คำว่าแฟนได้หรือยังอาจัดไป
อ่านะคะ
ก็สรุปแล้วก็คือว่านะคะก็
ชาแล้วก็เจอแชมป์อาตงอะอาตง